จะพาไปต่อเหลือเกินเพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ได้โชคได้ลาบกันมานักต่อนักแล้ว
แต่ที่สำคัญไม่ใช่ทุกคนนะที่จะขอโชคขอลาบได้
เขามีวิธีเอาไปดูกันว่าต้องทำยังไงค่ะ
ใหญ่ไหมคะคุณ เล็กไม่ใหญ่ใบตองจัดให้ ใหญ่มาก จัดไป
ไปเลยต้นตะเคียนขนาดใหญ่ยักษ์มหมาหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนเงิน
ตั้งอยู่ภายในวัดนันทารามตำบลแม่ยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
เป็นต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาให้ความเคารพนับถือมากแล้วก็ศรัทธามาก
เขาเชื่อกันว่าในต้นตะเคียนต้นนี้มีเจ้าแม่ตะเคียนเงินสิงสถิตอยู่
แล้วก็มีเจ้าแม่เนี่ยนะจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะคะ
และให้มาแล้วหลายต่อหลายงวด จนต้องพากันกลับมาแก้บนกับเจ้าแม่กันเป็นประจำเลยครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคุณล่าสุดนี่เขาบอกว่ามีคนมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่
แล้วก็ได้โชคได้ลาบกลับไป กลับมาพร้อมกับรถยนต์ป้ายแดง
และก็ชุดไทยอีกสิบชุดมาถวายแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนเงินเอาสิ
นี่ก็เลยสร้างความฮือหาให้กับชาวบ้านที่นี่มากเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชม การจะขอโชคกับเจ้าแม่ได้เนี่ยต้องมีวิธี ต้องเรียนรู้กันก่อน ยังไง
ไม่ใช่ว่าใครเอะอะจะไปขอโชคขอลาบกันได้ไม่ใช่นะ
คุณตาตันเนี่ยชาวตำบลแม่ยมเขาเล่าให้ฟังว่าบอกว่าส่วนมากคนที่มาขอโชคกับเจ้าแม่
ที่สำคัญคนที่ทำได้จะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
เขาว่ากันแบบนี้ส่วนผู้ชายห้ามเด็ดขาด
เชื่อกันว่าเจ้าแม่ไม่ชอบให้ผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัวนั่นเอง
เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรือว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่มาขอโชคขอลาบนะ
เด็กเด็กบางคนอย่างนี้เขาก็มาขอโชคขอลาบเหมือนกัน
ซึ่งน้องที่มาเนี่ยเขาบอกด้วยว่าบางวันนะเขาเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
โผล่มาจากต้นตะเคียนด้วย
จริง แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมย้ำเลยตรงนี้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล หนูน้อย
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
น้องเขาบอกว่าบางวันเขาเห็นจริง เห็นสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
เห็นสองตัวสามตัวนี่ต้องเป็นตัวเลขแน่
จิ้งจกอะสองตัวสามตัวอยู่ตรงพื้นก็มี อยู่ตรงเสาข้างก็มี

ก็อย่างว่าเนาะมันมืดเป็นซอกหลืบจิ้งจกมันคงจะไปอาศัยอยู่จะบ้านะ

เขาบอกว่าน้องเขาบางวันเขาเห็นแบบนั้นจริง
ริงแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่เห็นว่าที่นี่เขามีความเชื่อเล่าต่อกันมาว่าศักดิ์สิทธิ์
เราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อคุณผู้ชมมีโอกาสจะได้รู้ว่าเฮ้ย
ที่นี่เนี่ยเจ้าแม่เนี่ยไม่ชอบผู้ชายนะ

จะได้รู้ว่าวิธีการที่เราจะไปขอพรท่านจะต้องทำยังไง
แต่ละที่มันมีความเชื่อแล้วมีการบูชาที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องค่ะก็ต้องศึกษาเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนไปไหว้พระที่ไหน
แล้วก็ต้องดูระเบียบปฏิบัติของเขาในแต่ละที่ด้วย